คุณผู้ชมคะเรื่องของคนหัวร้อนมีกันอีกแล้วค่ะ
แล้วก็คราวนี้มีเป็นคลิปออกมา
คือกู้ภัยเข้าไปทะเลาะกับคุณลุงที่ขับรถหกล้อ

ทีนี้พอคนเห็นเขาก็ถ่ายคลิป
ปรากฏว่าคนถ่ายคลิปโดนด่าอีก
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันค่ะคุณผู้ชม
หนูเป็นเซฟตี้ รถมันติด
เกิดอะไรขึ้นบ้างฮะคุณอาริยา

ค่ะต้องบอกว่าที่เซ็นเซอร์นี่คือเป็นคำหยาบ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลหนองไข่น้ำ

ตะโกนด่าคนที่ถ่ายคลิปวีดีโอ

คุณคิดว่าถ้าเป็นคุณคุณจะถ่ายคลิปไหม
เผื่อใครที่ดูคลิปแล้วไม่เข้าใจ
โดยในคลิปนี้นะคะก็มีคนที่ขับกระบะกู้ภัย

แล้วก็ทะเลาะวิวาสกับคุณลุงที่ขับรถหกล้อ

หนุ่มขับกระบะอาสาคันนี้
ทำร้ายร่างกายคุณลุงไป
เหตุการณ์เกิดช่วงประมาณสายเมื่อวานนี้ค่ะ

แล้วก็ตัวผู้หญิงเองเขาก็ลงไปถ่ายคลิปไว้

ส่วนนุ่มกู้ภัยรายนั้นก็ด่ากราดกลับมา
บอกว่าถ่ายทำอวัยวะเพศชายทำไม
คุณก็แปลเอาเองนะอวัยวะเพศชายคำหยาบนะนะ

เขาก็พอมีคลิปนี้แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
คือคนในโลกโซเชียลมีเดียเขาก็ไปตามเลยแหละ
ไปขุดไปคุยเลยแหละว่าอะไรยังไง
เขาโพสต์คลิปเกิดขึ้นตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด คลิปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มผู้ชาย
กำลังล้อมจับผู้ชายที่ขับกระบะกู้ภัย
ก็คาดว่าผู้ชายที่ขับกระบะกู้ภัยเนี่ย
น่าจะมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับกลุ่มของผู้โพสต์

หลังจากนั้นมีการเอามีดดาบจะไปทำร้ายร่างกาย

แล้วบอกด้วยบอกว่าจะจ่ายค่าเสียหายให้
แต่ว่ากลุ่มของคนโพสต์คลิปไม่ยอมความ
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าผู้ชายในคลิปนี้
คือคนคนเดียวกันกับกระบะกู้ภัย
ที่ไปต่อยหกล้อกับเหตุการณ์ล่าสุด
ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ถาม

ก็ไปที่สพนแคร์จังหวัดสระบุรี
ถามว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณเก้าโมงยี่สิบเมื่อวานนี้

เรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายจากการทะเลาะวิวาส
อันนี้มันสอดคล้องกับในคลิป

แล้วรถกระบะกู้ภัยก็ขับหนีไปเลย
นี่คุณผู้ชมก็ส่งข้อมูลเข้าทางไลน์นะฮะ
บอกว่าช่วยตรวจสอบรถกู้ภัยคันนี้หน่อย
ทำไมใช้ไฟไซเรนสีแดงได้ยังไง